ได้ติดตามเพจหนึ่งก็คือเพจสำนักข่าวเจริญพวง
เขามักจะเอาเรื่องราวเจาะลึกแฉลึกความเฉา
แปดเปื้อนผ้าเหลือง มาเผยแพร่
เพื่อให้สังคมได้เห็นแล้วก็ให้เกิดการแก้ไข
คราวนี้นะครับมันมีคลิปคลิปหนึ่ง
เผยแพร่ออกมาจากสำนักข่าวเจริญพวงนี่แหละครับ
เป็นคลิปของพระหรือเนร
ก็ดูไม่ออกเหมือนกันเพราะมีแค่ภาพออกมาแบบนี้
สองรูปกำลังเสพเมถุนกัน
แล้วที่เขาเขียนเหน็บว่าแบบเอ๊ะอีกรูปนึงเป็นฝี
อีกรูปนึงมาผ่าฝีทีหลังให้

หลวงพี่อีกรูปหนึ่งท่านมีเทคนิคพาได้หรือเปล่

หลวงพี่ที่เป็นฝีท่านเลยตอบแทนด้วยการเป่าฟลุตให้ฟัง

สาธุเจริญช่วยเหลือเกื้อกูล

ภาพดังกล่าวทำให้ชาวพุทธจำนวนมาก
รวมถึงคนที่เห็นภาพในโลกโซเชียลเกิดความไม่สบายใจ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบโดยเร่งด่วน
และให้จับศึกพระนอกรีดไปให้หมด
จะได้ไม่สร้างความเสื่อมเสียให้ศาสนา
เพราะลักษณะท่าทางหน้าตาแล้วก็พระทั้งสองรูป
ลักษณะเหมือนร่วมเพศทางประตูหลังกันอยู่

นะครับ เอออะงั้นเดี๋ยวต้องรอให้ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจ สอบในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ ตรวจสอบครับ